โพสต์ข้อความอะไรลงในโลกโซเชียล
โพสต์คลิปอะไรต้องคิดให้ดีก่อน

ค่ะ เพราะว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ย
ทางศาลอาญากรุงเทพใต้ก็มีคำพิพากษา

บอกห้ามประชาชนหยุดกินเนื้อสัตว์หกเดือน

คือขอให้หยุดกินหมูหยุดกินไก่
เพราะมันเป็นเอสนะฮะหยุดสักหกเดือน

สารตัดสินพิพากษามีโทษแล้วสำหรับผู้โพสต์
ถึงได้บอกว่าโพสต์อะไรคิดให้ดี
ติดตามเรื่องนี้ว่าเราต้องคิดให้ดีอย่างไรนะครับ
จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยครับ

ข่าวที่คุณปุ๊กคุณน้ำแข็งเกริ่นไปเมื่อสักครู่เนี่ย

นายโสพล สุดสวาทครับ
เป็นจำเลยข้อหาก็คือว่า
เป็นความผิดหมินประมาทโดยการโฆษณา
ตามประมวลกฎหมายอาญา
เรื่องที่โพสต์ก็คือเรื่องที่

มีหมูมีไก่ป่วยเป็นโรคเอส
ฉะนั้นขอให้คนหยุดกินหมูกินไก่ประมาณหกเดือน

ที่ว่านี้ก็ ทำให้บริษัทเจริญโภคภัณฑ์

ผู้เลี้ยงผู้ฆ่าผู้ส่งออกรายใหญ่

ศาลก็เลยพิเคราะห์มีคำพิพากษา
ลงโทษจำคุกฐานหมินประมาท

ทีนี้จำเลยให้การสารภาพ
ก็เลยปรับแค่ห้าหมื่น
จำเลยไม่เคยต้องโทษจำคุกมาก่อน
โทษจำคุกก็ให้รอลงอาญา
นี่ เห็นไหมครับว่า
โพสต์ข้อความต่างเนี่ย
เดี๋ยวนี้โทษถึงขั้นติดคุกแล้วนะ

แล้วมีพรบเรื่องนำเข้าข้อความอันเป็นเท็จเนี่ย
ผมเข้าใจว่านายโสพลเนี่ย
คงไม่ได้อยู่ๆก็พิมพ์ข้อความขึ้นมาเองหรอก
คงไปเห็นข้อความจากที่ไหนมา

ซึ่งเดี๋ยวนี้กลายเป็นพฤติกรรมของคนเล่นโลกออนไลน์ไปแล้ว
เห็นข้อความอะไรคิดว่าเออดีนะน่าจะมีประโยชน์

โพสต์เข้าไปถึงเพื่อนที่เป็นส่วนตัวเขามี

สมมุติว่ามีกันอยู่ร้อยคนเนี่ย

พอเห็นเขาปั๊บอ้าวดีนี่มีประโยชน์
โพสต์ต่อ ส่งเข้าไปในกลุ่มอื่นต่อ
กลุ่มอื่นที่ได้รับก็คิดว่ามีประโยชน์

ไม่รู้เขาส่งมาผมก็ส่งต่อ
อีกทีนึงผมคิดว่าเป็นประโยชน์
กับคนกินหมูกินเนื้อกินไก่

ฉะนั้นนี่เป็นอุทาหรณ์เลยนะครับ

มาโดนปรับซะเพราะเรื่องแบบนี้
รับคลิปอะไรไว้เนี่ย

ส่งช้ากว่าหน่อยไม่เสียฟอร์ม

อยากส่งเร็วจะได้รู้ว่า
ตัวเองเนี่ยมีข้อความส่งถึงเพื่อนดี

นำเข้าข้อความอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์

ไม่มีคนเสียหายโดยตรง

มูลที่ว่าปฏิบัติตนยังไงกินอะไรยังไงถึง
เออวิธีการกินนั่นต้องกินแบบนี้

คนไม่รู้ก็เชื่อตาม เออกินอาหารแบบนี้ทำยังไง
บางทีมันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายหรอกครับ
แต่ว่าเรื่องมันทำให้คนเข้าใจผิด แล้วเขาปฏิบัติตาม
ภูมิคุ้มกันของคนไม่เท่ากัน
บางคนเขาเห็นข่าวเห็นข้อมูลสุขภาพแบบนี้แล้วเขาบอกไม่เชื่อ
แต่คนเชื่อเอาไปทำตาม
พอเอาไปทำตามแทนที่จะเป็นผลดีต่อสุขภาพ
มันเป็นผลเสียต่อสุขภาพเยอะมากเลยนะครับข้อมูล
หรือบางกรณี บางกรณีไม่ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียกับใครโดยตรง
แต่มันทำให้สังคมได้รับผลกระทบ
ทำให้สังคมได้รับผลกระทบและก็แตกตื่น
ผมยกตัวอย่าง เมื่อเร็วๆเนี้ย
ภาษีมูลค่าเพิ่มหรือแวด

เขาจะขึ้นเป็นสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
เพราะว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อย
เขากำหนดว่า เราจะต้องขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์

แต่เราก็ประวิงเวลามาเรื่อย

เราต้องออกมติคอรมอทุกปี
ว่าให้คงไว้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมไปก่อน
จู่ๆก็มาบอกว่านี่คอรมอมีมติแล้วนะ
จากนี้ไปภาษีมูลค่าเพิ่ม

เอ้าก็แตกตื่นกันใหญ่

ชี้แจงว่าไม่จริง

เรื่องยืดอายุเกษียณราชการ
จากหกสิบปีไปเป็นหกสิบ
เอ้าอยู่ๆก็มีข่าวมาบอกว่า
ผ่านมติคอรมอแล้วมั่ง
ผ่านมติกพแล้วมั่ง
แล้วก็โชว์เป็นตัวเลขขั้นบันไดเลยว่า

ต้องยืดไปอีกสองปีเป็นขั้นบันได

แล้วสุดท้ายขึ้นมายังฮะ
มันเคยเป็นแนวคิดจริงๆว่า

เกษียณอายุราชการสำหรับอาชีพ

ต้องอาศัยความชำนิชำนาญมากหน่อย
พวกที่เป็นหมอพวกที่เป็น ราชการ
พวกที่เป็น นักวิชาการ

ราคาแพงใกล้เคียงกับเงินเดือน
ฉะนั้นหลวงเอาไว้ใช้ดีกว่า

ราชกิจจานุเบกษาประกาศแล้ว

ดรวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี

ท่านไปเปิดงานที่เมืองทอง

รายการวิทยุเอาข่าวมาจากไลน์

เกษียณอายุราชการออกไปอีกเท่านั้นเท่านี้

ดรวิษณุบอกเอ๊ะผมเป็นรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย

โดยเฉพาะอย่างยิ่งดรวิษณุนั้น
เป็นประธานคณะกรรมการกพด้วยนะครับ

ทำไมผมไม่รู้แล้วไม่มีใครรายงาน

บอกว่าต่อไปนี้เพื่อแก้ไขป้องกัน

ตรวจเจอคนเมาแล้วขับ

ตำรวจเอาไปขังคุกได้ทันที

คนก็แตกตื่นให้มันเป็นไปได้ยังไง

ส่งกันไปเยอะสุดท้ายไม่ใช่หรอกครับ

ฉะนั้นเรื่องของจริง

บางทีของจริงแต่เหตุเกิดมานานแล้ว

โอ้โหมันมันน่ากลัวมาก
แล้วสักพักหนึ่งมีคนมาชี้แจงว่าอันนั้นมันรูปเมื่อ เมื่อสามปีก่อนเมื่อห้าปีก่อน
เรื่องแบบนี้ กำลังเกิดขึ้นมากในสังคมของโลกออนไลน์
เราต้องตั้งคำถามว่าจะทำยังไง

ไอ้ที่ฟ้องติดคุกติดตารางก็ติดไป โดนปรับก็โดนปรับไป
แต่ที่เขาไม่ฟ้องแต่ทำให้สังคมวุ่นวายสับสน
อันนี้แหละครับชาวโลกออนไลน์ต้องคิดกันหน่อย
ไม่งั้นสังคมมันยุ่งเหยิงวุ่นวายครับคุณกอล์ฟครับคุณบุ๊คครับคุณมิ้นครับ
เย็นๆใจเย็น บางทีเราเห็นข้อความที่เขาแชร์มานะอาจารย์ ระวังฮะ
คือโลกสมัยนี้คนก็อยากจะบอกข่าวเร็ว
แชร์ข่าว เร็วๆแล้วมัน ก็เลยผ่านกระบวนการกลั่นกรองผ่านกระบวนการคิดตรงนี้ นั่นแหละ นั่นแหละ
คือได้มาแล้วส่งต่อเลย ผมว่านายคนนี้ใช่ค่ะ

ดีนี่เป็นประโยชน์เตือนคนหน่อยเอาด้วย
ครับเพราะถ้าย้อนกลับไปดูเรื่องสัตว์ติดเอด
หมาติดเอดหมูติดเอดไก่ติดเอด
ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ
คุณผู้ชมติดตามได้แบบนี้ทุกข่าวเที่ยงเลยนะครับ